เอาละครับได้เวลาที่คุณจะจ้องเข้ามาหน้าจอของเราแล้ว
ว่าสิ่งที่คุณจะได้เห็นคืออะไรกันแน่

ห้า เมษายนเขาคิชกูธเปิดให้ประชาชน
ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถขึ้นไปได้
แต่สิ่งที่ประชาชนบางคนขึ้นไปเมื่อวันหยุดที่ผ่านมา
ใช่วันมาคบูชาเขาถ่ายคลิปติดเป็นภาพ
ภาพนี้มาอยากให้คุณผู้ชมได้ลองดูด้วยตาตัวเองก่อนค่ะ

นั่นนั่นเห็นมาแล้ว เดินมาแล้ว นั่นยืนแล้ว หยุด หยุดแล้ว แกหยุดด้วยเนาะ ไม่เห็น

ตัวใหญ่นะของใหญ่มากเลย เดินแล้วใช่ไหม ตัวใหญ่นะของใหญ่มากเลย เดินไปยังเขาทำ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคลิปที่เอามาโพสต์ตอนซูมไปเมื่อกี้คุณสืบสกุล
ผู้ชมเห็นชัดเลยเหมือนกันนะคะแล้วเพจเนี่ยเขาก็มีการแชร์เรื่องนี้
ก็ระบุไว้ว่าบอกว่าคลิปนี้เป็นภาพจริงวีดีโอจริงไม่มีตัดต่อ
วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ตรงกับมาคบูชา
ประมาณห้าโมงครึ่งช่วงเย็น
บนเขาคิชกูธกำลังสวดมนต์ตอนเย็นเลยครับ
ผมและเพื่อนและกลุ่มนักท่องเที่ยวประมาณ ยี่สิบ คน
ได้ยืนถ่ายรูปทะเลหมอกที่จุดชมวิวตามปกติ

แต่ผมสังเกตว่ามีสิ่งเคลื่อนไหว
อยู่ที่ยอดเขาอีกลูกนึงที่ไกลมาก
แล้วในคลิปนี้นะคะก็อธิบายว่า

แล้วบอกให้เพื่อนช่วยกันดูว่าเห็นเหมือนกันไหม

เหมือนกับพระเดินอยู่บนยอดเขา

แล้วพอทุกคนมองไปเนี่ยก็เห็นเหมือนกัน
เจ้าของคลิปบอกว่าผมเนี่ยขนลุกทั้งตัวเลย
ยกมือไหว้แล้วก็พูดสาธุสาธุสาธุนะคะ
บางคนเนี่ยมองแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะ
ทำไมพระเนี่ยตัวใหญ่มากแต่ว่าไกลขนาดนี้

แต่ทำไมในคลิปเห็นชัดเหลือเกิน
แถมยังถ่ายคลิปวีดีโอได้ด้วย

ว่าพระอาจจะข้ามไปทำพิธีอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงสวดมนต์เย็นพอดี
ทีนี้หลังจากถ่ายคลิปแล้วทุกคนก็ยืนดูประมาณครึ่งชั่วโมง
คือคิดเหมือนกันนะคะว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร
เพราะว่าคนที่โพสต์เนี่ยคือนายวศิลป์สิงหอนโอราลึก

จะสตาร์ทรถปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติด

หลังจากนั้นก็ยกมือไหว้ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไร

แล้วลองสตาร์ทอีกทีหนึ่งปรากฏว่ารถติด

เขาก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ไม่รู้หรอกว่าคำตอบคืออะไร
แต่คนที่เห็นเขาเชื่อว่าคือพระศิวรี

เหมือนกับที่เคยไปปิดทองมานั่นเอง

แต่ยังหาคำตอบไม่ได้นะว่านี่คืออะไรกันแน่นะครับ